คุณผู้ชมครับเชื่อเรื่องกรรมไหมฮะ

แล้วข่าวนี้นะถ้าภาษาสมัยนี้เขาเรียกโบ๊บะมากเลย

นะครับในเทศบาลกาลสินเนี่ย

ไอ้ตะแกงท่อระบายน้ำแบบนี้
งัดเอาไปไปงัดเอาไป

ของทางกาลสินเนี่ย
เขาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแจ้งบอกว่า

นะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหม

มันคือคนขับรถที่มาตกท่อระบายน้ำตัวเอง

โบ๊ะบะป่ะเออเนี่ยครับมาดูก่อนนะฮะ
คลิปจากกล้องวงจรปิดวันที่หกพฤษภาคม

ตลาดสดเทศบาลยางตลาดอำเภอยางตลาด

แล้วงัดเอาตระแกงเหล็กฝาท่อระบายน้ำ

โดยคนร้ายตะเวนงัดหลายจุดหลายที่
ชาวบ้านเดือดร้อนกันทั่วต้องระวังว่า
โอ้โหขับรถไปจะตกท่อเปล่าวะ

พฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สามารถ

ระเวนงัดตระแกงเหล็กฝาท่อระบายน้ำ

แล้วก็ไปขายต่อร้านรับซื้อของเก่า

เออแล้วร้านรับซื้อของเก่าเดี๋ยวผมถามหน่อย

ไปขายแบบเนี้ยมันมัน

รู้อยู่แล้ว น่าจะสงสัยหน่อยไหม

เขาก็เอาไปใช้จ่ายในครอบครัว

โหพี่นักข่าวกรรมมันติดจรวดพี่

รถ ตกท่อระบาย น้ำฝา ท่อมัน ถูกขโมยไปก็ได้ดำเนิน การ ติดตาม

ผมชื่นชมเจ้าหน้าที่มากเลยนะ
เอ๊ะมันคล้ายวะคล้ายใครวะ
คุ้นความจำดี คล้ายใครว่าไปดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่า
นี้แหละที่ตะเวน

เพราะว่าเนี่ยภาพมันชัด

เดี๋ยวเอาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อสารภาพต่อไป

ลักทรัพย์สินของทางราชการครับ
โอ้โหตะแกงชิ้นละห้าร้อยเลยเหรอ
เนี่ยแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ท้ายที่สุดน่ะ
ก็เจอเองโดนเองเลย